มันไม่มีความสุขจริงเพราะว่าสองสามีภรรยาที่ขับรถ
แล้วก็ไปชนผู้สูงอายุอายุ แปดสิบห้า ปีลากศพไปไกลถึง สี่สิบ กิโล
พบตำรวจแล้วบอกว่าไม่ได้ตั้งใจหลบหนี
เขาตกใจตกใจก็เลยไปก่อนแล้วก็ไปขายของ
ก็คือเขาไปซื้อแก้วมังกรมาหนึ่งตันไปขายให้หมดก่อนเดี๋ยวกลับมาใหม่
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นก็หลายวันแล้วนะครับจากที่มีรถกระบาดคันนี้ครับ
ลากศพของในทองสุขสวัสดิ์อายุแปดสิบห้าปีเป็นชาวนนทันนะ
ที่จังหวัดน้ำบนลมภูซึ่งป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์กล้ามเนื้ออ่อนแรง
คือคุณตาเนี่ยเขาคานออกจากบ้านไปอยู่กลางถนนถูกรถกระบาดชนและลากไปไกลถึงสี่สิบกิโล
แล้วก็พบว่ารถคันนั้นพยายามที่จะเอาศพออกนะฮะพอออกได้ก็ขับรถหลบหนีไป
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมา
เมื่อวานครับคนที่ขับรถและคนที่นั่งมาด้วยก็คือเป็นสองสามีภรรยาครับ
นายปรีชามหาวงอายุ สี่สิบหก ปี กับนางบุตธามหายงอายุ สี่สิบแปด ปี
ก็ไปพบกับตำรวจแล้วนะเขาขับรถกระบะคันที่ก่อเหตุที่ลากศพไปนะครับ
ก็เดินทางไปพบกับพนักงานสอบสวนสพเมืองอุดรธานี
เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะ
เขาบอกว่าวันนั้นเนี่ยเขาซื้อแก้วมังกรไปหนึ่งตันนะ
ก็ห้าพันจากสวนในอำเภอภูเรือที่เลยจะนำไปขายที่ตลาดดังกล่าว
โดยขับรถจากเทือกเขาภูพานน้อยมุ่งหน้าไปที่ตัวเมืองอุดร
ด้วยความเร็วสักประมาณหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงระหว่างนั้นฝนตกอย่างหนัก
แล้วก็ขับผ่านบ้านของผู้ตายรู้สึกเหมือนรถเหยียบอะไรบางอย่าง
แต่คิดว่าน่าจะเป็นซากของสุนัขแล้วก็เลยไม่ได้สนใจ
ไปฟังเสียงเขาเล่าเหตุการณ์หน่อยนะครับ

ตกใจสุดๆเลยขาอ่อนลอยบ่มีแห้งเลยครับเบิดแห้งเลยครับบ่อยากเฮ็ดหยังเลยไปบ่ถือไปบ่เป็นเลยครับบ่ครับบ่กลับบ้านหรอกกลับออกมาตั้งสติแล้วครับไปขายของอยู่อันอำเภอโนนสังหนองบัวลำภูนะครับ เนี่ยฮะเขาบอกว่าตกใจเหมือนกันนะทำอะไรไม่ถูก
ก็คิดว่าเอ๊ะโดนผีหลอกหรือเปล่าหรือยังไงหรือเป็นศพหรืออะไรก็ไม่ทราบ

สุดท้ายก็ไปขายของก็สักสองวันนะฮะแล้วก็ตั้งสติได้
ก็เลยเข้าไปปรึกษาตำรวจที่สพนสัง

เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาจะหลบหนีนะครับ
ตำรวจก็บอกว่าหลังจากสอบปากคำเสร็จแล้วก็จะสรุปสำนวน
เพื่อส่งให้กับพนักงานสอบสวนสพเมืองหนองบัวลมภูที่จุดเกิดเหตุ
เพื่อที่จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
แต่เบื้องต้นก็ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อหาใดนะครับ